มาถึงวันของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
สมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องหกศพ

อยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราจนจบรายการค่ะ

เรื่องการทำแผนเนี่ยเดี๋ยวเรามีให้ดูแบบละเอียดทุกจุดเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ทำแผนทั้งหมดเก้าจุดนะฮะ
จุดตั้งแต่ขอนแก่นยันไปจุดที่ซื้อตัวขึ้นรถไฟที่บุรีลำ
ใช้เวลาเนี่ยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า
เอามาเสร็จเมื่อสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานี่เอง

สมคิดพุ่มพวงเองผู้ต้องหาที่ถูกนำตัวไปทำแผนถึงขั้น
แต่ละที่ที่ไปเนี่ยนะโอ้โหชาวบ้านไปถือป้ายบอกว่าต้องประหารชีวิต
เรียกร้องว่าต้องเอาแบบให้ถึงที่สุดเนี่ยฮะ
แล้วมีบางจังหวะที่ชาวบ้านแบบกำมือแบบไปโดนหัวเลยนะ
คือชาวบ้านเนี่ยมารอตั้งแต่เมื่อคืน
เพราะรู้ว่านายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรผู้โหดเยี่ยมคนนี้เนี่ย
ถูกคุมตัวไว้ที่สพกระนวลที่จังหวัดขอนแก่น

ซึ่งเป็นท้องที่ของคดีล่าสุดที่ก่อเหตุฆ่านางรัศมี

ปีสี่แปดเนี่ยฆ่ามาห้าศพพ้นโทษออกมานะครับได้ลดโทษ
มาฆ่าศพที่หกอีกนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ
นี่คือจุดที่ชาวบ้านมารอ
แล้วชาวบ้านวันนี้ เขาลุกฮือกันเพราะ ได้ข่าวตั้งแต่เช้า
บอกว่านายสมคิตบอกว่าขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผน
ใช่ค่ะด้วยความที่นายสมคิดเองเขาก็รู้กฎหมาย
เขารู้สิทธิ์ของผู้ต้องหาว่าไม่ไปทำแผนก็ได้
เขาก็เลยขอไม่ไปทำแผนในจุดเกิดเหตุ
ก็คือที่บ้านของไฟล์ผู้ตายที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เขาอ้างว่าเขาไม่สบายค่ะคือตำรวจบอกว่า
ตอนที่อยู่ในห้องขังที่สพกระนวลเนี่ยนะเมื่อคืนนี้
นายสมคิตก็ขอยาแก้ปวดกินบอกปวดหัว
อันนั้นน่ะคือเฉพาะในบ้านนะในบ้านของผู้ตาย
เพราะในบ้านใช่ ท่านผู้ชมดูภาพเมื่อสักครู่นี้อีกทีหนึ่ง
คือสุดท้ายแล้วตำรวจต้องออกมาบอกกับชาวบ้าน
ชาวบ้านถึงเข้าใจว่าเออเขาไม่ไปทำแผนที่บ้านของผู้ตาย
แต่จุดอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชี้จุดก็เลยพาออกมา
แล้วเห็นไหม คือออกมาเนี่ยสีหน้าแววตา ของนายสมคิดพุ่มพวงเนี่ยฮะ
โอ้โหแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ยิ่งเป็นภาพนิ่งแบบนี้ยิ่งได้อารมณ์
ใช่ค่ะโดยเฉพาะดวงตาเนี่ยนะ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแต่ละจุดที่พาไปทำแผนนะ
ก็คือทุกจุดมีชาวบ้านมีคนที่รู้ข่าวไปรอดู
แล้วก็พยายามที่จะตะโกนด่าพยายามที่จะเข้าไปให้ถึงตัวเพื่อรุมประชาธรรม
มันมีบางจังหวะที่นายสมคิตเหมือนกับลุกขึ้นมาฮึดสู้
คือแบบมองหน้าชาวบ้านที่จะมารุมประชาธรรมเขาด้วยนะ
คือลุกขึ้นมาแล้วแบบยืนอะเหมือนจะสู้อะ
คนบอกเห็นกำหมัดด้วยซ้ำ
เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะที่ หน้าสพกระนวลเนี่ย
ก่อนตำรวจจะคุมตัวนายสมคิตออกไปไล่ชี้จุดทำแผนในแต่ละจุดแต่ละจุด
วันนี้เก้าจุดนะที่ขอนแก่นเนี่ยสองจุดนะครับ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

ก็บอกกับชาวบ้านบอกว่าอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะดำเนินคดีกับนายสมคิดแบบให้ถึงที่สุดเลยเนี่ยฮะ สุดท้ายแล้วนะครับอ่า
พอชาวบ้านเข้าใจแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ต้องขอทางแล้วครับว่าเดี๋ยวต้องพาขึ้นรถตู้ไปแล้วนะ ไปชี้จุดต่างๆนี่ฮะท่านดูฮะ
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยกันไว้ด้วยนะ ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่มาคอยกันเยอะมากนะคะ คือคือเขาก็ ไม่ได้เป็นห่วงนายสมคิดอะไรหรอกแต่ว่าทีนี้ถ้า ประชาชนหรือชาวบ้านไปทำร้ายเขาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นคดี ไปทำร้าย ร่างกาย ไง ถูก ต้อง ถูก ต้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวดูตอนที่ลงมานะครับ
นี่ฮะตอนที่ออกมาเนี่ยก็ นี่ไงนี่ไงโดนปลาของค่ะ ค่ะ เต็มเลย ตำรวจก็ต้องเอามือป้องด้วยแหละ
คือป้องตัวเองด้วย เดี๋ยวจะโดนไปด้วย

คนที่เขาคับแค้นใจเขาดูเขาก็แอบสงสัยไงว่า
แล้วทำไมตำรวจจะต้องรีบจะต้องรีบพาสมคิดแบบยัดเข้ารถตู้ไปเลย
แต่จริงมันก็ตามกฎหมายอะค่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขา
รถตู้ไปแล้วชาวบ้านก็ยังวิ่งไล่ตาม
อยากจะเห็นหน้าอยากจะด่าใช่ไหมพูดตรงอะ
คดีมันโหดเยี่ยมเหลือเกินก่อเหตุแล้วก็ออกมาก่อเหตุอีกเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไล่ดูการทำแผนในแต่ละจุดในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งหมดเก้าจุดเนี่ยเอาจากปากคำจากคำให้การของนายสมคิดพุ่มพวง
ผู้ต้องหาที่ก่อคดีล่าสุดคือฆ่า นางรสมีมุริจันทร์หรือว่าไฟล์
วัยห้าสิบเอ็ดปีหญิงที่เป็นแม่บ้านโรงแรมที่อำเภอกระนวล
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับนายสมคิดให้การเอาไว้บอกว่า
หลังจากที่ลงมือฆ่านางรัศมีแล้ว ก็ได้หลบหนีออกทางหลังบ้านนะฮะ
ปีนออกทางหลังบ้านโดยเหยียบถังสีนี่ฮะอันนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกก่อนนะครับ
ค่ะเพื่อเดี๋ยวท่านไปดูการทำแผนเนี่ยท่านจะได้ไล่ได้ทีละจุดนะ
นายสมคิตเนี่ยบอกว่าหลบหนีออกทางหลังบ้านเหยียบถังสีปีนข้ามรั้วสังกษีไป
แล้วลุยพงหญ้านะครับเดินเท้าไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เพราะไม่ไกลจากบ้านของผู้ตายมากนักหน้าบ้านเนี่ยออกไม่ได้
ชาวบ้านเขามาตามหานางรัศมีทั้งวันวันนั้นนะครับ แต่ตรงจุดในบ้านนายสมคิด
ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนนะอ้างว่าป่วยไม่พร้อมที่จะไปทำแผนจุดนี้
ไปเดี๋ยวความดันขึ้น แต่จุดอื่นเนี่ยยินดี พร้อมให้ความร่วมมือในการไปชี้จุดต่างๆนะครับ
นายสมคิต หลังจากที่ออกจากสพกระนวลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ก็คือเริ่มจากจุด ที่ ไปขึ้นรถสองแถว
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกระนวลที่จังหวัดขอนแก่นนี่ฮะนี่คือปีนหลังบ้านเขาเดินผ่านป่ามา
แล้วมาขึ้นรถสองแถวที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกระนวลที่จังหวัดขอนแก่น
แต่เนื่องจากจุดนี้โอ้โห คนก็เยอะ คนก็มารอขึ้นรถขึ้นรถอยู่ใกล้ตลาดด้วย ใช่ค่ะ
ตำรวจก็เกรงว่าจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายก็นำตัวนายสมคิตไปทำแผนขึ้นรถสองแถวจุดแรก
ที่จุดพักรถในอำเภอกระนวลตรงข้ามวัดป่าชัยมงคลนะครับ แล้วก็นำตัวนายสมคิดไปชี้จุดบริเวณด้านหน้า
วัดป่าชัยมงคลในอำเภอกระนวลซึ่งจุดนี้เป็นจุดจอดรถสองแถวที่นายสมคิดนั่ง เข้าตัวเมืองขอนแก่น
จังหวะเนี้ยชาวบ้านก็ก็มาดูแล้วก็พยายามเข้าไปทำร้ายนายสมคิตนะ
เพราะทนไม่ไหวกับการกระทำเนี่ยนะฮะ มีจังหวะหนึ่งนี่ทุบ ทุบเลยทุบเข้าหลังเลยเดี๋ยวท่านดูนะครับ
เต็มเลยค่ะ ปักเข้าไปเลย นายสมคิดก็พยายามแบบ ก้มหน้าก้มตามุดหัวหนีอยู่ตลอดนะ
ก็เลยเข้าไปที่หลัง บางคนบอกเห็นแล้วแบบ อยากจะขอบคุณแทน เหมือนกับเออสะใจอะดังปักเลยอะ
แต่ตามกฎหมายตำรวจเขาก็เขาก็กังวลไงใช่ไหมไม่ใช่แค่คดีของนายสมคิดทำแผนคดีอื่นอะ
เผื่อตัวผู้ต้องหาเล่นแง่ขึ้นมาว่าไปฟ้องว่า ผมถูกคนนู้นทำร้ายร่างกายอะไรขึ้นมามันก็มีคดีซ้อนคดี ขึ้นมาอีกนะครับใช่ค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจคุมตัวนายสมคิต เข้าไปในตัวเมืองขอนแก่นนะครับทุกผู้ชมครับ
ตามคำให้การของนายสมคิตนำตัวไปที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
จุดนี้นายสมคิตบอกว่า เอาจากเป็นจุดที่ไปเอารถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ไปจอดทิ้งเอาไว้
นี่นะฮะจุดไหนที่ไปทำแผนไม่ได้คนเยอะเราจะใช้กราฟิกแทนนะครับ
จุดนี้นายสมคิตบอกว่าจอดรถจักรยานยนต์ของนางรัศมีเอาไว้ก็ไปเอา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีจากขอนแก่นไปที่มหาสรคามนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับว่าสิ้นสุดการทำแผนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
คือตามรายงานเนี่ยบอกว่าในบ้านของผู้ตายเนี่ยทำแผนไม่ได้เพราะนายสมคิดไม่ยอมไปทำเนี่ย
แต่ตำรวจก็ใช้การจำลองเหตุการณ์ไปแล้วนะครับเพราะว่าต้องมีการจำลองเหตุการณ์ในจุดสำคัญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นบอกว่าสาเหตุที่นายสมคิตไม่ไปทำแผนที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เจ้าตัวอ้างว่าไม่สะดวกไปไปแล้วเดี๋ยวความดันขึ้นก็เลยไม่ขอไปทำแผนจุดนั้นอย่างเด็ดขาด
แล้วช่วงเวลาที่ทำแผนที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับซึ่งไปได้จุดสองจุด
ท่านจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าโรงพักสพกระนวลเนี่ย ที่ตะโกนแบบหือ
ตะโกนแบบเยอะเลยอะ คนนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีภาพที่สพกระนวลเดี๋ยวเราจะให้ท่านดูคู่ไปด้วย
ก่อนที่จะเอาตัวไปทำแผนเนี่ยเห็นไหมคนนี้ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็มาตะโกนว่าโอ้โหงี้ต้องประหาร
คนคิดว่าเอ๊ะเป็นแก่นำชาวบ้านหรือเปล่า ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยด้วยนะครับ
นายนิรันดิ์บอกว่า เขาไม่ได้เป็นแกนนำชาวบ้านอะไรทั้งสิ้น
เขาก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ทนเห็นการกระทำของนายสมคิดไม่ได้
มันโหดเยี่ยมเกินไป และงานนี้หากนายสมคิดไม่ถูกประหารชีวิต
บอกเลยว่ากฎหมายของไทยถือว่าอ่อนมากมาก พร้อมกับรับประกันเลยว่า
ถ้านายสมคิตไม่ได้รับโทษถึงที่สุดแล้วถ้าออกมาอีกก็ฆ่าคนอีก
กลัวว่าจะติดคุกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะออกมา
มีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ผมได้ยินข่าวตอน
คิดนะแกว่าแกมีความสุข
กว่าอย่าให้มาเพราะว่ามันอันตรายมาก
ทีนี้เขารับสารภาพลดโทษลงกึ่งหนึ่ง

เขาไปทำความดีเขารู้ว่ามันต้องทำความดีเขาเลย
จะได้ลดรถผมว่าติดไม่เกินห้าปี

คืองวดนี้คงไม่ได้รับการลดโทษง่ายแล้วล่ะ
แน่นอนค่ะตำรวจบอกว่าทำสำนวนแบบแน่นหนาแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะที่ขอนแก่น
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแค่สองจุดนะคะเพราะนายสมคิดไม่ยอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านของผู้ตายอ้างว่าป่วย นายสมคิตบอกว่าหลังจากขอนแก่นเนี่ยค่ะ
พอได้รถจักรยานยนต์มาจากลานจอดรถเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายคันนี้
มหาสารคามไปร้อยเอ็ดไปสุรินไปบุรีรำแล้วก็ไปซื้อตัวรถไฟที่บุรีรำ
ตั้งใจจะขึ้นรถไฟเข้ากรุงเทพจะไปลงที่พระนครศรียุธยาแต่ไปถูกจับที่ปากช่อง
ตำรวจก็เลยไล่ไปเลยนะคะจากขอนแก่นไปมหาสารคาม บ่ายสองโมงครึ่งไปที่มหาสารคามนะคะ ครับ
นี่ค่ะหลังจากขี่รถจักรยานยนต์มาจากขอนแก่นนะคะ ไปถึงแล้วเนี่ย
เอารถจักรยานยนต์ไปจอดด้านหลังของโรงพยาบาลมหาสารคาม ซึ่งนายสมคิดไปแวะพักรถจักรยานยนต์เอาไว้ตรงนี้
จากการรายงานเนี่ยนะคะก็คือนายสมคิด ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายออกมาจากจังหวัดขอนแก่นแล้วเขาแวะ
เขาแวะตัดผมค่ะ ตอนแรกยังผมยาวอยู่ค่ะที่เห็นว่าตอนถูกจับแล้วผมสั้นผมเกลียนเชียวเนี่ยนะ
เขาแวะตัดผมก่อนครับจะได้พรางตัวจะได้จำไม่ได้ ไม่ได้แค่ตัดผมอย่างเดียว อ๋อมีแวะตัดผมด้วย
เปลี่ยนชุดด้วยที่จังหวัดมหาสารคามนี่แหละ แต่เขาบอกว่าเขาจำร้านไม่ได้ว่าไปตัดผมอะไรที่ร้านไหนยังไง
ครับ ตำรวจก็นำตัวนายสมคิดไปทำแผนที่บริเวณแยกหนองแปนเป็นจุดที่สามนะคะ
แล้วก็มุ่งหน้าไปจังหวัดมหาสารคามตำรวจนำตัวนายสมคิดขึ้นรถตู้
ทำแผนต่อก็คือที่โรงพยาบาลมหาสารคามซึ่งเป็นจุดที่สี่
พาไปชี้จุดที่ลานจอดรถจักรยานยนต์ในโรงพยาบาลสมคิด ให้การกับตำรวจว่าก็คือไปแวะพักนะคะ
อย่างที่บอกว่าจากขอนแก่นมามหาสารคามสารคามก็เลยทำแผนแบบละเอียดเลย
มามหาสารคามไปตรงไหนยังไงบ้างจุดที่ห้าค่ะตำรวจนำตัวนายสมคิต
ทำแผนที่ร้านสะดวกซื้อ ครับหน้าโรงพยาบาล สมคิดตอนนั้นหิว
บอกว่าหิวแวะซื้อของกินและสำคัญเลยคือไปซื้อซิมโทรศัพท์มือถือ
ที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้นะคะ ครับเพราะว่าวันที่จับกลุ่มได้ก็จะมีหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือ
ที่อยู่ในกระเป๋าของเขาด้วยนะฮะทำแผนชี้จุดที่ร้านสะดวกซื้อเสร็จนะครับ
ตรงนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับตำรวจคุมตัวนายสมคิต
ขึ้นรถตู้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเดินทางไปในจุดที่หก
ทีนี้จุดที่หกเนี่ยอยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วนะฮะจากมหาสรคามไปร้อยเอ็ดนะครับ
อ่า ตำรวจก็ยังคุมตัวไปอย่างแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับ
จุดที่หกเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับจุดนี้นายสมคิตบอกว่า
เดินทางมาพักค้างคืนอยู่ที่นี่หนึ่งคืนคือคืนวันที่สิบห้าธันวาคม
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพในช่วงที่เข้ามาได้นะครับ โดยมาพักที่นี่นะฮะ
นี่ฮะ ตอนที่เข้ามาแล้วก็ขอเปิดห้องมาพักที่นี่เนี่ยนะครับ
เขาใช้ชื่อปลอมนะ ใช้ชื่อสุชาติชานรงค์อ่า
ใบเสร็จนี่ชื่อสุชาติธนรงค์เลยเข้าพักห้องหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปด
ราคาห้องพักสองร้อยสี่สิบบาท แล้ววางมัดจำไว้หนึ่งร้อยบาท
นี่นะครับนายสมคิตเนี่ยพักอยู่ที่นี่หนึ่งคืนช่วงเช้า
นายสมคิตบอกว่าก็ไปต่อขี่รถจักรยานยนต์ออกจากโรงแรมแห่งนี้
ไปยังโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ไปจอดรถแวะซื้อผ้าแล้วก็เสื้อคลุมกันหนาว
ที่ร้านขายเสื้อผ้านะฮะ ส่วนนี้คือภาพที่เขานอนอยู่ที่โรงแรมหนึ่งคืน
นะครับรู้สึกว่าจะอ้างกับพนักงานที่โรงแรม
บอกว่าบัตรประชาชนหายอะไรเนี่ยนะเขาก็เลยตรวจสอบชื่อ
ใช่ไม่ใช่อะไรยังไงเนี่ยนะครับก็เลยใช้ชื่ออื่นได้ชื่อสุชาติชานรงค์
นะครับพอนอนที่นี่หนึ่งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ
นายสมคิตขี่จักรยานยนต์ของนางรัศมีผู้ตายนั่นแหละที่เอาของเขามาเนี่ยนะฮะ
ไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ไปจอดรถแวะซื้อเสื้อผ้า
แล้วก็เสื้อคลุมกันหนาวที่ร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาล
เพื่อใช้ในการอำพรางตัวตอนนั้นเริ่มเป็นข่าวดังแล้วนะครับ
ก่อนจะเดินทางหลบหนีต่อนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ท่านดูเหตุการณ์หน่อยนะครับ
มาจ่ายเงินตรงไหน มาจ่ายเงินตรงไหน จ่ายเงินตรงนี้ไหม อ๋อเอาเสื้อให้ตรงไหน ตรงจุดไหน ตรงกลาง ผู้หญิงหรือผู้ชาย

ไม่ได้ครับ
ระหว่างการหลบหนีนะครับทุกผู้ชมครับนายสมคิต ได้ผ่านไปยัง
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วตรงนั้นไปแวะซื้อกาแฟดื่มด้วยนะครับ
ที่หน้าโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเรื่อยนะครับ
นี่ฮะ คุณพี่แม่ค้าคนนี้นะครับขายของอยู่หน้าโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
พอรู้ข่าวบอกโอ้โห ตกใจว่านายสมคิดมาแวะซื้อกาแฟที่จุดนี้ ค่ะ
ถ้าบอกว่าแวะซื้อกาแฟที่ ร้าน ตรงจุดหน้าโรงพยาบาลสุวรรณภูมิเนี่ย
ร้านพี่นี่แหละอืมอ่าแต่พี่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้อะ
วันหนึ่งโอ้โหคนมาซื้อทั้งกาแฟทั้งข้าวจี่เยอะแยะไปหมด ค่ะ
ไม่ได้สนใจว่าใครเป็นใครนะครับตรงจุดนี้ไม่ได้ทำแผนนะครับ
เพราะว่าเป็นทางผ่านในการหลบหนีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายสมคิตต่ออ่าจากอ่า
ขอนแก่นมหาสรคามมาร้อยเอ็ดแล้วก็ไปนู่นแล้วบุรีรำ ค่ะ
แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าแต่ละจังหวัดที่นายสมคิดแวะไป
แวะไปโรงพยาบาลครับไปที่ลานจอดรถโรงพยาบาล
ไปซื้อของร้านสะดวกซื้อหน้าโรงพยาบาลซื้อกาแฟหน้าโรงพยาบาล
เออ ครับ ไปโรงพยาบาลทุกจังหวัด ที่บุรีรัมย์จุดที่แปด
นายสมคิตก็ไปโรงพยาบาลบุรีรำเป็นที่แรก
นอนอยู่ที่นั่นคืนนึงนะคะก็คือคืนวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
กางมุ้งกางเสือที่เอาติดตัวไปด้วยอะค่ะ
ซ่อนตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำเพื่อตบตาตำรวจตบตาชาวบ้าน
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูลักษณะแบบนี้ค่ะ
คืออยู่โรงพยาบาลนี้ก็อาจจะทำให้คนไม่ต้องมาจับสังเกตอะไรมาก
ใช่เพราะว่าผู้ป่วยญาติผู้ป่วย อาจจะคนเยอะไง
เขาก็ใส่แมสใส่หน้ากากกันเยอะอยู่แล้วในโรงพยาบาลไง
ไปโรงพยาบาลทุกจังหวัดเนี่ยครับนายสมคิดไปไหนก็อยู่โรงพยาบาล
เพราะว่าไม่ต้องไประวังคนว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ต้องใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
แมสปิดบังใบหน้าอย่างเงี้ย ตำรวจก็คุมตัวในสมคิด
มาชี้จุดที่จอดรถจักรยานยนต์นะคะนี่ค่ะแล้วก็พาตัวขึ้นรถไป ครับ
ที่บุรีรำคนก็ไปดูเยอะนะคะ เสียงโห่เสียงด่าก็เยอะเหมือนเดิม อืม
เหมือนทุกทุกที่ที่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในทุกจุด นี่ค่ะ

จากนั้นนะคะ ช่วงเช้า สิบแปด ธันวาคมตามคำให้การของนายสมคิดก็คือ
นายสมคิตทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้ที่โรงพยาบาล แล้วก็เดินค่ะ
เดินไปที่สถานีรถไฟบุรีรำห่างกันกิโลนึงนะคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกต่อเนื่องเลยตรงนี้ไปซื้อตัวรถไฟขบวนสายสุรินทร์กรุงเทพ
ตีตัวไปลงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ตั้งใจจะมากรุงเทพนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายสมคิต ไปที่สถานีรถไฟบุรีรำ
เป็นการทำแผนในจุดที่เก้า ก่อนที่จะถูกจับตัวนะคะ
จุดแรกก็คือไปทำแผนที่ช่องซื้อตัวรถไฟเลย ไปซื้อตัวที่ช่องแรก
ตรงนี้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
ขวามือคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ช่องซื้อตัวรถไฟนะคะ
ซื้อตัวรถไฟขบวนสุรินกรุงเทพตีตัวไปลงพระนครศรียุธยา
ท่าทางก็คือพิรุษชัดเนี่ยพยายามเอาแมสปิดหน้าปิดตาใส่หมวก
สบตาเจ้าหน้าที่ขายตั๋วค่ะ มองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ย
เบียงหน้าไปทางอื่นนะคะ อันนี้คือจุดซื้อตั๋ว
แล้วก็พาไปชี้จุดที่นายสมคิดนั่งรอรถไฟครับ
นี่ค่ะนายสมคิตเนี่ยไปนั่งรอรถไฟ ที่นั่งสำหรับพระพิสุขและสามเณร

อาจจะเพราะตัวเองโกนหัวแล้วป่ะไม่แน่ใจไปนั่งตรงนั้นอะ
ไปนั่งรอรถไฟตรงนั้น ก็อาจจะ ถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ทันสังเกต
ก็คือนั่งตรงไหนก็นั่งก่อนแล้ว จุดสุดท้ายที่ชาญชาลาที่นายสมคิดไปยืนรอรถไฟ
ก่อนเตรียมขึ้นรถไฟนะคะ และสุดท้ายก็คือพลเมืองดีแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ ครับ
ตำรวจก็ไปจับได้ที่สถานีรถไฟปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
สำหรับที่จังหวัดบุรีรำเป็นจุดสุดท้ายของการชี้จุดทำแผนในวันนี้นะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าเสร็จสิ้นก็คือเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เริ่มสิบเอ็ดโมงจบหกโมงยี่สิบ
แล้วตำรวจก็พานายสมคิตกลับขึ้นรถกลับไปที่สภ.กระนวลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
นักข่าวก็พยายามจะถามนายสมคิดถึงความรู้สึกที่มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ในแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ

ก็เสร็จสิ้นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็มีการ
ตั้งข้อสังเกตจากผู้ที่รู้กฎหมายว่านายสมคิดรู้กฎหมายก็เลยไม่ยอมไป
ฆ่าเพราะจุดตรงนั้นจะเป็นจุดหลักในการทำสำนวน
ในการทำสำนวนคดีเพื่อที่จะสั่งฟ้อง
แต่ไม่เป็นไรตำรวจบอกว่าได้จำลองเหตุการณ์ไปแล้ว
และหลักฐานค่อนข้างแน่นหนาสำนวนแน่นหนาแน่นอน

เราจะสรุปเส้นทางการหลบหนีของนายสมคิตแบบนี้นะคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุ เดินไปขึ้นรถสองแถวที่บขสกระนวล ระยะทางประมาณสี่กิโลนะคะ
นั่งรถสองแถวจากบขศกระนวลไปขอนแก่นประมาณห้าสิบห้ากิโลค่ะ
เพื่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ของนางรัศมีผู้ตาย
ไปที่มหาสารคาม จากขอนแก่นไปโรงพยาบาลมหาสารคามประมาณเจ็ดสิบหกกิโลนะคะ
จากมหาสารคามก็ไปที่โรงแรมในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดสี่สิบห้ากิโล
ไปโรงพยาบาลบุรีรำร้อยห้าสิบสองกิโล
สุดท้ายไปจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเดินเท้า
ไปสถานีรถไฟบุรีรำประมาณกิโลนิดไปซื้อตั๋ว
แล้วก็ถูกจับที่รถไฟปากช่องนี่คือเส้นทางการหลบหนีของนายสมคิต
สรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ค่ะ
นักข่าวถามเป็นยังไงบ้างบอกเหนื่อย นะแต่ว่า ตัวเองก็แค่เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยค่ะ
แต่คนที่เขาเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของหกศพที่ต้องเสียชีวิตไปเนี่ย
มันยิ่งมันมากกว่าคำว่าเหนื่อยมากนะนะนี่ฮะระยะทางทั้งหมดเนี่ย
กิโลได้นะคะถ้ารวมตั้งแต่ต้นจนจบที่หลบหนีค่ะ
มีชาวบ้านที่มาดูในจุดต่างที่ตำรวจคุมตัวนายสมคิต
ฆาตกรผู้โหดเยี่ยมไปทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ ชาวบ้านที่เราได้ไปเจอเจอ
คิดไม่ควรอยู่ในโลกมนุษย์
เพื่อนบ้านที่สนิทกับนางรสมีผู้ตายเนี่ย เนี่ยฮะทั้งสองคนเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวท่านฟังนะฮะ
อยากให้มีอยู่จ้ะ อยากเห็น ครับ อยากเห็นเพราะมันใส่มัน
ศูนย์เนอะอืมนั่นแหละถ้าจับได้ก็ให้ขาเลยให้ประหารเลยบ่ให้บ่ให้ติด
ตลอดชีวิตให้ประหารมันเลยตกตายไปพร้อมกันโหลดประหารอย่างเดียวอืม
ที่จะรอดูการทำแผนเลย แมนจ้ะ เพราะว่าคนนี้เขาอยู่ใกล้
เพราะว่า จะบอกกับสมคิดไหมครับคุณสมคิดไหมฮะ
มันบ่น่าสิมาเฮ็ดจังสี่เลยนะ
เพราะว่าเราก็เป็นคนดีในขุมในอันนี้ของเฮานะ
มันไม่น่าสิมาหลอกลวงมาขาเราเลย
เขาบอกว่าเขามีสิทธิ์เป็นผู้ต้องหา
เขาบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

น่ามีสิทธิ์เพราะว่าไม่ใช่คดีแรกค่ะ
มันคดีต่อเนื่องมาหกที่ศพ
ศพที่หกเนี่ยแล้วให้สิทธิ์เขาทำไม
เอาไว้ก็เป็นภัยต่อสังคม
อยากให้แบบประหารชีวิตแบบว่าเอาแบบรัดคอ
กับที่เขาทำมาแบบเขาทรมานสุด
ต้องไปยิงไม่ต้องไปใช้ยาอะไรอยากเอาแบบรัดคอเลยค่ะ
อยากให้เห็นเขาแบบว่าเออตอนก่อนตายเนี่ยมันเป็นยังไง
กับที่ทำมาห้าศพหกศพเนี่ยค่ะ
คือคดีที่เขาก่อเหตุมันโหดร้ายเกินไป
ร้ายเกินไปทุกคนไม่ใช่หวาดกลัวแค่ซอยนี้

สมัยนี้มันข่าวไปตามเฟสเนอะ
ทุกคนหวาดภาวะนอนไม่หลับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าอะไรก็จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วฮะ
ก็บอกว่ามึงไม่น่ารอดเลย
น่าจะเป็นตายตั้งแต่วันที่เจอ

มาให้คนอื่นเขาเหนื่อยตำรวจเหนื่อย
เสียดายข้าวทุกเม็ดที่ให้มันกินอยู่ตอนนี้

แต่ได้ยินจะรู้สึกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
นี่คือเพื่อนสนิทของนางรสมีผู้ตายนะครับ
ชื่อว่าคุณชุติการสวัสดิ์นอกนะครับ

ผู้หญิงคนนี้ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
คือเพื่อนสนิทที่ไปตามหาที่บ้าน
ในวันที่ว่าได้ยินเสียงร้องออกมาจากบ้าน

ไฟล์ชื่อเล่นเนี่ยเขาพักผ่อนอยู่
แล้วนายสมคิตก็หนีออกทางหลังบ้าน

เพราะถูกที่นอนปิดทับเอาไว้จนต้องจุดทูบบอกเจ้าที่ที่บ้าน

ชุติการซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับนางรัศมีผู้ตายบอกว่า
เชื่อว่าสาเหตุมันมาจากการเลื่อนวันแต่งงาน
นายสมคิตเคยรับปากว่าจะแต่งงานกับรัศมีสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วก็ไม่แต่งมาจนสิบห้าธันวาคมก็ยังไม่แต่ง
พอถูกถามมากเชื่อว่าคงจะโมโห
แล้วนางรสมีก็เริ่มรู้สึกว่าจะโดนหลอก
นายสมคิตก็เลยฆ่านะครับและอำพลางศพเอาไว้
ตอนที่ไปหาศพเนี่ยนะครับ
นางชุติการบอกว่าไปเจอโทรศัพท์มือถือของนายสมคิตตกอยู่ในบ้าน
แล้ว ลองเปิดโทรศัพท์ดูนะครับพบเบอร์สุดท้ายเป็นเบอร์แปลก
ไม่ใช่เบอร์ของรัศมีเพื่อนของเธอลองกดโทรไปหา
เพราะว่านายสมคิดไม่อยู่ไง ก็เลยลองกดโทรไปหา
ปลายสายมีผู้หญิงคนหนึ่งรับสายนะฮะแล้วบอกว่า
สมคิดเหรอสมคิดเนี่ย กำลังคุยกันอยู่เนี่ยกำลังจีบกันอยู่
เขาจีบฉันอยู่ อืม คือทำให้คุณชุติการเนี่ยมองว่า
นี่โชคดีมากนะ ที่ตำรวจจับนายสมคิดได้ ค่ะ
ไม่รู้ว่าไม่อย่างนั้นผู้หญิงคนนี้จะตกเป็นเหยื่อด้วยหรือเปล่า อืม
แต่ถ้าเห็นมีแค่สองเบอร์ อีกเบอร์หนึ่งเป็นของไฟล์
เราก็รู้ว่าเบอร์อะไรเนอะอีกเบอร์นึงเป็นของใคร
ไม่รู้ก็เลยกดดูปลายสายเป็นผู้หญิงรับ
รับแกก็บอกว่าอ่าได้ถามเขาบอกว่า
รู้จักผู้ชายคนนี้ไหมเขาทำโทรศัพท์ไว้คือเขามาชอบผู้หญิงอยู่ข้างบ้าน
เป็นเป็นญาติว่าจะมาผูกข้อไม้ข้อมือวันนี้มาอย่างนี้
แล้วบอกว่าเขารู้จักแล้วพี่ชื่ออะไร
ชื่อสุมารีแกก็ว่าอย่างงี้เออ
แต่ทีนี้ก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ยืมรถมอไซค์มาเหมือนกันกำลังตามตัวอยู่
เพราะว่ารถเราเพิ่งออกเพิ่งส่งงวดเดียวแกว่าอย่างงี้
แล้วเป็นอะไรเขาก็คุยกันแบบหนุ่มสาวอะไรอย่างนี้
จีบกันอยู่ด้วยเหรอค่ะ สุมาลีกับสมคิดอะนะ ค่ะ
ไม่น่าจะโดนเพราะว่าฟังฟังเสียงแล้วแกบอกว่าเจอสมคิดอยู่ที่โรงพยาบาลแกไปเฝ้าแม่
แล้วสมคิดให้ตังค์แกจะใช้
ปลายสายนี้บอกชื่อซูมาลี

ทีมข่าวของเราตามไปที่บ้านของสุมาลีด้วยค่ะ
อยู่ที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
แล้วตำรวจก็บอกด้วยว่าสมคิดนอกจากเป็นฆาตกรโหดเยี่ยมแล้วครบซ้อนด้วยค่ะ
สุมาลีเนี่ยคุยก่อนที่จะคบกับไฟล์ผู้ตายอีกค่ะ
คุยตั้งแต่ออกมาจากคุกใหม่เดือนมิถุนาปีหกสองค่ะ

คือก่อนหน้านี้ที่เราเคยให้ท่านดูหลักฐานการใช้โทรศัพท์
ของนายสมคิดพุ่มพวงที่ตำรวจได้มา แล้วทีมข่าวเราก็ได้มาเนี่ย ค่ะ
จะเห็นว่าเบอร์ที่โทรกันถี่ยิบเลยเบอร์หนึ่งเนี่ย
จากรัศมีผู้ตายเนี่ยคือเบอร์ของสุมาลี
ใช่ค่ะตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่โชคดีมากนะ
จับสมคิดได้ก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยนี่คือเหยื่อรายต่อไป
จะเป็นเหยื่อรายที่เจ็ดหรือเปล่านะคะครับอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเนี่ยค่ะ
ขึ้นข้อมูลให้เห็นหน้าจอก็คือ เราได้มีการตรวจสอบโทรศัพท์ที่นายสมคิด
ทิ้งเอาไว้ที่บ้านของรัศมีหรือไฟล์ผู้ตายแล้วตรวจสอบดูว่าเขาโทรหาใครบ้าง
โทรหาใครบ่อยขนาดไหนที่โทรบ่อยที่สุดก็คือผู้หญิงที่ชื่อสุมาลี
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงสิบสี่ธันวาคมก่อนก่อเหตุ
ฆ่ารัศมีหรือไฟล์เนี่ยค่ะสี่สิบสามครั้ง
แล้วสุมาลีก็โทรกลับมาหาสมคิดสิบสามครั้ง
ดังนั้นทีมข่าวของเราก็เลยไปดูหน่อย ว่าจริงแล้วสุมาลีเนี่ย
เป็นใครที่ไหนยังไงรู้จักกับสมคิดได้ยังไง
แล้วก็โอ้โหอาจจะตกเป็นเหยื่อรายที่เจ็ดหรือเปล่ายังดีนะจับสมคิดได้ก่อน
บ้านของสุมาลีอยู่ที่จังหวัดชายภูมินะคะ
ทีมข่าวของเราไปแต่ว่าไม่เจอนางสุมาลีนะคะ
ทีมข่าวของเราพยายามจะขอสัมภาษณ์เขาก็ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็เจอญาตินะคะญาติก็บอกว่าสุมาลีอยากพักผ่อน
เดี๋ยวไว้พร้อมหรือสบายใจเมื่อไหร่เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์เอง
มีข้อมูลมาว่าสุมาลีรู้จักพูดคุยกับนายสมคิตมานานแล้ว
เป็นหลายหลายเดือนแล้วเนี่ยนะคะทางญาติบอกว่าไม่มีใครรู้
ว่าผู้ชายที่คุยกับสุมาลีคือใครครับไม่มีใครรู้ว่า
ใช่สมคิดฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่าพอมารู้จากข่าวเนี่ยตกใจกันหมดเลยค่ะ ครับ
แล้วก็ทีมสืบสวนเขาขยายผลนะคะเขาบอกว่าสมคิดเนี่ย
รู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อสุมาลีก็เพราะว่าไปรู้จักที่โรงพยาบาล
แล้วก็ตีสนิทเข้านอกออกในบ้านสุมาลีบ่อยนะคะ
หลอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือสุมาลีเรื่องเงินทองนะ จนคบหากันนะคะ
ญาติคนในบ้านของนางสุมาลีก็ให้การตรงกันว่าเจอสมคิดบ่อย
แต่พฤติกรรมของนายสมคิดเวลาที่มาหานางสุมาลีที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะครับ
มันก็แปลก เช่น ชอบไปคุยโทรศัพท์นอกบ้าน ห้ามถ่ายรูป
คือใครจะถ่ายรูปติดหน้าสมคิดไม่ได้เลยนะคือไม่ร่วมเฟรมถ่ายรูปกับใครทั้งนั้นอะ
ไม่ถ่ายรูปกับคนในบ้าน บอกว่าตัวเองเป็นทนายความด้วยค่ะ
แล้วก็คนในหมู่บ้านก็บอกตรงกันเลยว่านายสมคิดเนี่ยเที่ยวไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าเป็นทนายความ
ถึงขั้นคนในหมู่บ้านมาปรึกษาปัญหากฎหมายสมคิดก็ตอบได้อะ
ให้ปรึกษาได้ด้วยให้คำปรึกษาได้ด้วย ทุกคนบอกโอ้โหโล่งใจมากที่จับนายสมคิดได้
เพราะไม่อย่างนั้นไม่รู้มันจะมาที่นี่แล้วมันจะมาก่อเหตุอะไรที่นี่หรือเปล่านะคะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าสมคิดเนี่ยน่าจะมีปมอะไรกับผู้หญิงที่เป็นหมอนวด
เพราะสุมาลีก็เปิดร้านนวดที่บ้าน เปิดร้านนวดที่บ้านเหมือนกัน เหมือนกับฆาตกรห้าศพที่ไปฆ่าเขาห้าศพเมื่อปี
สองห้าสี่แปดใช่ไหมส่วนใหญ่เขาก็เป็น พนักงานนวด นี่เป็นผู้หญิงทำงานกลางคืน
ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะ ผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามพันตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่นบอกว่า
นายสมคิตเนี่ยค่ะ คบซ้อนกับ นางสุมาลีจริง ทางข้อมูลจากตำรวจบอกว่าไม่ได้แค่คบกันสองสามเดือนนะคะ
คบกันกับสมคิดตั้งแต่สมคิดออกมาจากคุกก็คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีหกสอง
คุยกันมานานแล้วนะคะแล้วตำรวจก็ให้ข้อมูลตรงกันกับทางญาติและเพื่อนบ้านของนางสุมาลีค่ะ
ว่าไปตีสนิทรู้จักกันที่โรงพยาบาล ผ่านการแนะนำของผู้หญิงคนนึงชื่อว่านางเสาแตงเป็นนามสมมุตินะคะ
แงมีสามีอยู่แล้วสมคิดก็เลยไม่คบแตงไปคบสุมาลีแทนเป็นเพื่อนของแตงอย่างนี้
ตอนแรกพุ่งไปหาแตงแตงมีสามีอะเลยไปหาเพื่อนแตงก็คือสุมาลีนี่แหละ ครับ
แล้วก็ไปคบรัศมีอีก ใช่ รัศมีกับสุมาลีอะซ้อนกัน โอ้โหนี่ถ้าคิดแทนสุมาลีนะ
ถ้าไม่เกิดกรณีรัศมีขึ้นก่อนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสุมาลีเหมือนกันนะ
จริง โอ้โหในคนนี้มันแสบจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะข้อมูลการใช้โทรศัพท์เนี่ยแต่ว่าตอนนี้สุมาลีเขาก็
ขอความเป็นส่วนตัวก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ ก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกัน
ใช่ นะครับ ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวลองไล่เรียงดูเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
ถ้าเราจะไปดู ญาติ
ของผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อนะครับในสมัยปี สองพันห้าร้อย
ที่นายสมคิดพุ่มพวงก่อเหตุฆ่าต่อเนื่องเอาไว้ห้าศพนะครับ
พอได้รับโทษได้ลดโทษออกมาเนี่ยแล้วฆ่าศพที่หกอีก

เราไปหาพ่อของนางสาวสมใจหรือว่านางสาวพรตะวันปังขบุตร
เป็นเหยื่อรายที่สี่เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดของนายสมคิต
อยู่ที่บ้านโพนสวรรค์ตำบลสะไครอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายนะครับ
นี่คุณพ่อฮะปัจจุบันอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วย้อนไปเมื่อตอนนู้นสิบสี่ปีที่แล้วนะครับ
ลูกสาวก็คือหนึ่งในห้าที่นายสมคิตฆาตกรรมต่อเนื่องเอาไว้นะครับ
นายกองศรีเหม่งปังนะครับบอกว่า
หลังจากรู้ข่าวว่าตำรวจจับนายสมคิดได้โล่งใจมาก
และได้บอกกับลูกสาวที่เสียชีวิตผ่านรูปถ่ายไปแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าส่วนตัวก็อโหสิกรรมให้นายสมคิต
แต่ขอให้เจ้าหน้าที่อย่าได้ปล่อยตัวนายสมคิตออกมาอีกเลย
ส่วนชาวบ้านแถวนี้นะครับแถวหนองคายเนี่ย
แถวบ้านของนางสาวพรตะวันเนี่ยบอกว่า ติดตามดูข่าว
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งวัน
ญาติบ่กลัวมันก็เข้าใจแล้วล่ะเขาบอกมันแล้วโอ้พอจับได้แล้วก็ต้องจุดธูปไปได้ดอกก็อโหสิกรรมให้แกอยู่แต่ว่าก็อย่าให้มาเอา ออกมาวงกว้างคือเก่าไว้วงแคบตลอดชีวิตเลยแค่ออกมาจากเดียนมันก็ยังไปขาคนอีกอยากให้ทางการเขาในขานบ่ประหารก็ให้เอาไว้ตลอดชีวิต
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับครอบครัวของเหยื่ออีกรายนึงค่ะ
คือเหยื่อรายที่ห้าก่อนที่จะมาถึงไฟล์หรือนางรัศมีรายล่าสุดเนี่ยค่ะ
นางทองปุ่นศรีสุภาผู้ใหญ่บ้านบ้านนาเจริญกลางอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
เขาเป็นพี่สาวคนโตของนางสาวสมปองพิมพรพิรมเหยื่อรายที่ห้า
ที่ถูกสมคิดฆ่าที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
บอกเลยว่าพอรู้ข่าวว่าจับสมคิดได้ดีใจมาก
แม้ว่าจะสูญเสียน้องสาวมานานแล้วแต่ในใจยังแค้นใจอยู่
และอยากจะให้ประหารชีวิตไม่ต้องอภัยโทษ
เพราะถ้าออกมาอีกไม่รู้ว่าจะมาฆ่าใครตายอีกนะคะ
นี่แหละฮะวันนี้ก็ทำแผนทั้งวันนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวย้อนไปดูหน่อยนะท่านผู้ชม
ไปดูหน่อยว่าเมื่อคืนนี้ตลอดทั้งคืนที่นายสมคิดพุ่มพวง

ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับนายสมคิตฆาตกรต่อเนื่อง
อยู่ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาที่สพกระนวลนะ นี่นะฮะ
เนี่ยในห้องคุมขังเนี่ยก็เหมือนกับว่านายสมคิต
แล้วตอนนั่งอยู่ในห้องคุมขังนี่ก็พยายามไปอยู่ มุม
มุม อยู่มุมแล้วเห็นแต่ขา นะ แล้วก็นั่งขัดสมาธิหลับ
อาจจะติดตอนอยู่ในคุกในเรือนจำเพราะว่าที่แออัด
ก็เลยนั่งหลับเนี่ยแบบนี้ยันเช้าอะนะครับ

เหมือนรู้มาก ให้ปากคำอะไรกับตำรวจก็เหมือนแบบรู้กฎหมายอะ
ให้นอนถึงตีหนึ่งเมื่อคืนแล้วตำรวจก็เอาตัวมาสอบปากคำต่อถึงเจ็ดโมงเช้า
มีทนายอาสาหญิงเขาก็มาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
เหมือนกับข้อมูลที่หลายคนเจอนายสมคิด ทำตัวเหมือนรู้เรื่องกฎหมาย
ใช่คืออาจจะศึกษาด้วยตัวเอง
เรือนจำเขาก็มีการสอนหนังสืออะไรพวกนี้ไงก็อาจจะเรียนแล้วก็จำมา
ขนาดจะพิมพ์ลายนิ้วมือยังบอกตำรวจไม่ต้อง

มีเรื่องของนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องหกศพ
ตามกันต่ออีกนิดนึงนะคะมีอีกสองสามประเด็นที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดู
วันนี้เนี่ยก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
จนถึงประมาณหกโมงยี่สิบนาทีไล่ไปเลยตั้งแต่พื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นเนี่ยสองจุดนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พาไล่ไป
มหาสารคามร้อยเอ็ดสุรินบุรีรำบุรีรำคือที่สุดท้าย
เพราะเป็นจุดที่ซื้อตัวขึ้นรถไฟไปถูกจับที่ปากช่อง
อันนี้คือที่สพกระนวลจุดแรกเลยคนไปรอกัน ใช่ตอนแรกเลย ตอนที่จะออกตอนแรก
คนไปรอตะโกนด่าปลาของโอ้โหแทบจะแบบ ถ้าเข้าถึงตัวนี่คงไม่เหลือ
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะเราอยากจะย้อนไปนิดนึง เมื่อสักครู่เราไล่เลี่ยงให้แล้วตรงเนี้ย
ก็คือเมื่อคืนนี้สมคิดก็อยู่ที่ห้องขัง ก่อนที่จะออกมาอันนี้
ก่อนจะออกมาอยู่ที่ห้องขังสพกระนวลที่ขอนแก่นนะคะ
ตำรวจให้ข้อมูลว่าสมคิดเนี่ยเขาโอ้โหเขารู้มากจริงนะคุณภาคภูมิ ทำไมฮะ
คือรู้มากไปหมดทุกอย่างเลยอะเวลาการสอบปากคำพูดเหมือนคนรู้กฎหมาย
ลายนิ้วมือตำรวจไม่ต้องผมพิมพ์เองทาสีเองพิมพ์เอง
หลับในห้องขังก็หลับแบบนอนหลับกรน
คือไม่ได้กระวนกระวายนอนไม่หลับคือหลับจนกรนนึกออกป่ะ
เออแสดงว่าคือหลับลึกอะ เออคือหลับลึกหลับกรนอะ
เมื่อคืนนี้นะคะสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องถูกคุมตัวอยู่ในห้องขัง
สพกระนวลนะคะตำรวจดูแลความปลอดภัยอย่างแน่นหนาค่ะ
มีสิบเวรคอยดูแลมีสายตรวจยืนผลัดเปลี่ยนเวรกันดูแลทั้งคืน
ตำรวจที่เฝ้านายสมคิตบอกว่าก่อนเข้าห้องคุมขังเมื่อคืน
นายสมคิตบอกเหนื่อย ปวดขา เหมือนจะเป็นไข้ ร้องขอยาแก้ปวดค่ะ
สิบเวรที่ทำหน้าที่ควบคุมห้องขังจัดยาให้ตามคำร้องขอนะคะ
การที่อยู่ในห้องขังเนี่ยนายสมคิดนั่งอยู่มุมห้อง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ไม่ได้รู้มากขนาดนั้น
ครับรู้มุมกล้องว่ากล้องวงจรปิดเห็นขนาดไหนไปหลบเลย
หลบอยู่มุมเลยอยู่มุมห้องกล้องวงจรปิดจับภาพได้แค่ขาค่ะ
นั่งขัดสมาธิหลับนะคะไม่ได้นอนราบหลับเหมือนคนปกติ
คาดว่าน่าจะคุ้นเคยเวลาอยู่ในคุกบางทีคนเยอะ
อยู่กันเยอะในคุกนอนยังไม่ได้ไม่มีที่นอนนั่งหลับ ครับ
แต่ไม่รู้คือแบบหลับลึกไม่ได้กระวนกระวายนอนไม่หลับหรืออะไร
ตำรวจให้เวลาสมคิดพักผ่อนจนถึงตีหนึ่ง
ควบคุมตัวไปสอบปากคำแล้วก็สอบปากคำตั้งแต่ตีหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ
มีทนายความผู้หญิงซึ่งเป็นทนายความอาสาเข้าร่วมในการสอบปากคำด้วยนะคะ
นายสมคิตรู้มากจริงตำรวจบอกเหมือนคนรู้กฎหมายเลย
ตอนให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยนะรู้สิทธิ์ของตัวเองนะ
ว่าเออผมไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะ
นี่คือรู้ว่าตัวเองขอได้อะอืมตอนตำรวจพิมพ์ลายนิ้วมือ
สมคิตบอกว่าไม่ต้องจับตัวผมผมพิมพ์เอง
สมคิดเนี่ยเอานิ้วทากับสีแล้วก็ทาบลายนิ้วมือไปกับกระดาษด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าโอ้โหหน้านิ่งเรียบเฉยแล้วก็สายตาแข็งกล้าวมาก
ก็หลังจากทำแผนตลอดทั้งวันจุดสุดท้ายบุรีรำตอนนี้มาถึงที่สพกระนวลอีกครั้งแล้วนะครับ
นายสมคิดพุ่มพวงเราจะไปติดตามบรรยากาศสดที่สพกระนวลจังหวัดขอนแก่น
กับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดขอนแก่นครับเชิญครับ
จังหวัดบุรีลำนะครับแล้วก็เพิ่งนำตัวมาที่ห้องขังในสถานีตำรวจ
ภูทรกัดนวลนะครับซึ่งนายสมคิดนั้นนะครับจะอยู่ในห้องขังด้านหลัง
ของคุณผู้ชมนี้นะครับเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับโดยมีผู้ต้องหานะครับ
ในห้องขังนะครับอีกสี่คนอยู่ในห้องขังเดียวกับนายสมคิดนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่อยู่รวมกันนะครับก็มีทั้งนักโทษ
ผู้ต้องหาจากยาเสพติดนะครับจำนวนสามลายแล้วก็เมาอีกหนึ่งลายนะครับ
ซึ่งผมได้สอบถามทางตำรวจนะครับก็บอกว่า จะมีการจับนายสมคิดเนี่ย
แยกอยู่คนเดียวไว้นะครับเนื่องจากว่ากลัวว่านายสมคิดนั้นจะไปทำ
อันตรายกับคนอื่นนะครับและนี่คือบรรยากาศสดสดที่ผมทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับโดยในวันพรุ่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับจะมีการนำตัวของนายสมคิดนะครับ
ไปฝากขังยังศาลจังหวัดขอนแก่น เวลาประมาณช่วงเช้าเวลาสิบโมงนะครับ
ต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมนาริสบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานีตำรวจ
ภูธรกันนวลจังหวัดขอนแก่นครับ ครับขอบคุณครับคุณนฤทธิบุญนิ่มครับ
ก็คืนนี้ต้องอยู่ที่ห้องคุมขังสพกระนวลหนึ่งคืนค่ะ
พรุ่งนี้ก็ว่ากันต่อตามขั้นตอนนะฮะนายสมคิดพุ่มพวงนะครับ
เมื่อคืนก็แยกอยู่คนเดียวแยกกับผู้ต้องหาคนอื่น
คืนนี้ก็เช่นกันครับทีนี้ค่ะจากคำถามที่บอกว่า
แล้วหลังจากที่สมคิดพุ่มพวงได้รับการลดโทษออกมาจากคุก
ก่อนที่จะมาก่อเหตุฆ่าศพที่หกเนี่ยนะคะเอาเงินมาจากไหนอืม
ไปเอาสตุ้งสตังค์มาใช้จากไหน เดินทางไปนู่นไปนี่
ไปจีบสาวสองคนด้วยอะ สมคิดเขารู้กฎหมายคุณผู้ชม อ่า
เขามีเงินช่วยเหลือสำหรับนักโทษที่พ้นออกมาจากคุก
เขามีเงินช่วยเหลือเรื่องของค่าเดินทางกลับภูมิลำเนา
ไปขอได้ ไปขอได้และสมคิดก็รู้ในเรือนจำเขาก็บอก
เขาก็บอกนักโทษทุกคนแหละว่าถ้าออกมาจากเรือนจำ
ไม่มีเงินกับภูมิลำเนาเขาจะมีหน่วยงานที่ช่วยเหลืออยู่นะ
สมคิดก็รู้ไงจำได้ไปไล่ขอเลยตามพมจังหวัด
แต่สมคิดไปขอตั้งหลายจังหวัดไปขอหลายที่เลยนะคะครับ

ดูแต่ละที่ที่ไปนะฮะ อ่าหน้าตาจะดูแบบ
น่าสงสารเสื่องหงอย
แต่งตัวแบบเสื้อยืดตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งดูแบบ
เหมือนออกมาจากคุกแล้วกลับตัวกลับใจขอเงินกลับบ้านอะไรอย่างนี้ไง
ดูทำได้เห็นไหมจะจะสีหน้าแววตาจะคนละอย่างกับกับที่เราเห็นตอนที่เขาถูกคุมตัว

นางสาวสุพัฒสารัตนติสร้อยนักพัฒนาสังคมสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน้องคายบอกว่าช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ
วันแรกที่นายสมคิตออกจากเรือนจำจังหวัดหนองคายตอน สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หกสอง เนี่ยนะคะ
ก็ไปที่สำนักงานมีเอกสารการปล่อยตัวไปให้ดูมีเอกสารหลายอย่างเกี่ยวกับคดีไปให้ดู
แต่นายสมคิตไม่มีบัตรประชาชน
ตามระเบียบการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ที่มีปัญหาทางสังคม
ต้องมีเอกสารแสดงหมายเลขสิบสามหลักยืนยันตัวบุคคล
พอถามแล้วนายสมคิตบอกแค่ชื่อบอกแค่ชื่อสมคิต
ตรวจสอบข้อมูลทะเบียนราชอ้าวไม่มีนายสมคิต
ดังนั้นทางนักพัฒนาสังคมที่หนองคายเขาบอกว่าก็ให้เงินช่วยเหลือไม่ได้
แล้วเขาก็บอกว่าตอนที่ถามสมคิดนะคะว่าติดคุกคดีอะไร
สมคิดหน้านิ่งมากบอกว่าคดีฆ่าข่มขืน
เหตุผลที่ฆ่าเพราะผู้หญิงพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตอบเขาแบบนั้นเลยนะและตลอดการพูดคุยนะคะ
ก็ดูสุภาพพูดจานิ่มพูดจาดี
แล้วก็บอกว่ายังไม่กลับภูมิลำเนาแต่อยากได้เงินค่ารถ
ไปหาแฟนที่ขอนแก่น
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตามระเบียบมันให้ไม่ได้
เพราะไม่มีบัตรประชาชนไม่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็เห็นใจนึกว่าออกมาจากคุกแล้ว
กลับตัวกลับใจเป็นคนดีเจ้าหน้าที่เขาเรียรัย
เงินของเจ้าหน้าที่ด้วยกัน สงสารแล้วก็ให้ไป อ๋อสงสาร
ในวันนั้นเขาบอกว่าเขาชื่อ

นามสกุลเขาไม่ได้แจ้งค่ะแต่ติ๋มติ๋มจำไม่ได้

ค่ะเป็นเอกสารในเรือนจำของนักโทษเขาอะเขา
เขาจะมีรูปเฉพาะนักโทษตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่ เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่เขามาหาเราเราเขาผอมแล้วก็ ชรามากค่ะ
แต่เขาพูดดีค่ะพูดดีมีมารยาทมากค่ะ
เป็นเอกสารเรือนจำตั้งแต่ตอนปีสี่หนึ่งไงตอนนั้นอายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ดได้ สี่สิบกว่าแล้วก็ตอนนี้ห้าสิบห้าแล้ว
พมหนองคายเสร็จ ไปพมอุดรธานีต่อ
นายสมคิตบอกว่ามาหางานทำที่อุดรธานีไม่มีงานทำ
อยากกลับบ้านที่จังหวัดตรังแต่ไม่มีเงินค่ารถ
เจ้าหน้าที่ให้เงินนะคะให้ค่ารถสองช่วงคือจากอุดรไปกรุงเทพ
จากกรุงเทพไปตรังอะบอกว่าจะกลับตรังกลับภูมิลำเนาอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ให้เองเหมือนกันหรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเอกสารหลักฐานอะไรก็ไม่ได้ให้เขา
แสดงว่านายสมคิดก็รู้แก้วแล้วถ้าเราไปถึงแล้วเราไม่มีเอกสาร
แต่ว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็ใจดีเขาก็ให้เรา
ทั้งค่ารถค่าอาหารได้ไปหกร้อยยี่สิบห้าบาทแต่ก็ไม่รู้มาก่อนไง
เจ้าหน้าที่พมที่อุดรบอกว่าไม่รู้ว่าไปพมมาหลายจังหวัดแล้วอะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
เพราะปกติเขาจะไม่ได้ให้แบบถี่ยิบขนาดนี้
ใช่คือออกมาจากคุกไม่มีเงินกับภูมิลำเนาอันนั้นให้
แต่ไม่ใช่ไปขอเรื่อยไปขอทุกที่ทุกจังหวัดนึกออกมา

ทำหน้าเศร้าไงทำหน้าแบบน่าสงสาร

พมบึงการค่ะบอกว่าช่วงเดือนพฤษภาคม
สมคิดไปขอความช่วยเหลือบอกว่าจะขอเงินกลับภูมิลำเนาจังหวัดตรัง
เดียวกันกับที่อุดร

สมคิตบอกว่าเพิ่งถูกปล่อยตัวจากเรือนจำไม่มีญาติมารับ
ไปอยู่กับเพื่อนที่ออกมาจากเรือนจำด้วยกันที่อำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาล

แต่ว่าเพื่อนถูกจับอีกเพราะว่าไปเสพยาเสพติด

ก็เลยเนี่ยตำรวจส่งขึ้นรถตู้จากบุงคล้ามาที่สารกลางจังหวัดบึงกาล
เพื่อให้มาขอความช่วยเหลือกลับภูมิลำเนา

เจ้าหน้าที่ที่บึงการก็ขอตรวจสอบข้อมูล

ก็เลยไปส่งขึ้นรถโดยสารประจำทางเพื่อไปหมอชิด
เพื่อต่อรถไปตรังได้เงินไปหนึ่งพันแปดร้อยบาทอะ

พฤติกรรมของนายคนนี้เนี่ยแสบสุดยอดเลยนะฮะ

เพราะนอกจากคดีฆาตกรรมผู้หญิงไปถึงหกศพเนี่ย
ตำรวจบอกว่าหลากหลายคดีของนายคนนี้ก็คือ
ความโกหกความกะล่อนความปลิ้นปล้อนเนี่ยพวกนี้เยอะแยะไปหมด

เดี๋ยวความคืบหน้าไว้ค่อยว่ากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ